ไปดูเรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงก็ต้องฟังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะ
นครศรีธรรมราชค่ะคนร้ายเนี่ยเอามีดมาด้วยนะคะ
แล้วก็บุกเข้าไปในห้องพักของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในหอพักนะคะ
หวังจะไปข่มขืนเขาไปชิงทรัพย์เขา
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยฮึดสู้สุดท้ายรอดมาได้คุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่นี่คือสภาพที่เธอเจอ
โพสต์ภาพนี่เป็นร่องรอยความฟกช้ำนะคะที่ลำคอที่แขน
บอกว่าที่หอพักแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชวันที่เก้าประมาณตีห้าครึ่ง
คนร้ายอายุประมาณสามสิบปีบุกเข้ามามีอาวุธมีดเข้ามาด้วย
แล้วเข้าไปในห้องที่มีสาววัยรุ่นอยู่คนเดียว
พยายามจะขืนใจแต่เขาขัดขืนตะโกนขอความช่วยเหลือ
จนคนที่พักชั้นเดียวกันเข้ามาช่วยแล้วพยายามจะจับคนร้าย
แต่ว่าคนร้ายปีนหนีออกหน้าต่างไปได้แล้วทำมีดตกเอาไว้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเก็บมีดอันนี้ไปแล้วนะคะหลักฐาน
แต่ว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ
ผู้กำกับสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะวันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุ
ตรงนี้นะคะเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น

แล้วก็มีการตรงนี้คือจริงเป็นจุดที่มีการร้องเรียนอยู่บ่อยเลยค่ะ
ว่าคนร้ายเข้ามาขโมยของมาลักทรัพย์อยู่บ่อยเลย
จนเนี่ยมาเกิดเรื่องกับหญิงสาวคนนี้
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยตื่นมาตีห้า

แล้วยึดแขนเอาไว้ค่ะบีบคอเธอก็ดิ้นต่อสู้เคาะเคาะฝาผนังเนี่ยค่ะเคาะเคาะเคาะให้คนมาช่วยคนร้ายก็เลยผละออกแล้วหนีออกไปทางหน้าต่างค่ะแต่เธอบอกว่า
ห้องเธออยู่ชั้นสี่สูงนะสูงมาก

คือมาทางไหนถ้าปีนมาจากหลังตึกคงไม่ง่าย
เพราะบันไดหนีไฟก็สูงมากระบบเข้าออกเป็นคีย์การ์ด
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่จับคนร้ายให้ได้ถึงจะชัดเจนนะคะ
ถ้าไม่รู้ว่าเข้ามาทางไหนเนี่ย
ก็ยังอันตรายสำหรับทุกห้องนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
เขาบีบคอค่ะเขาบีบคอตอนที่จังหวะใช้เงียบ
คือเขาบีบคอก็คือเขาจับแขนตรงนี้ค่ะก็จะมีรอยแผลอยู่
คือแบบเขาจับแบบช่วงบนนะคะพี่เพราะว่าช่วงตัวหนูจะอยู่ในผ้านวมหมดเลย
แล้วก็เขาก็แค่จับตรงนี้แล้วคือหนูก็ขัดขืนเอามือแบบอย่างนี้
แล้วก็เคาะฝาผนังอะค่ะแล้วเขาก็จูบปาก
แต่จังหวะที่เขาชกปากหนูหนูกัดกัดปากเขาอย่างแรงค่ะพี่
กัดแล้วก็ยังเอามือค่ะยังเคาะเคาะต่อค่ะ
เขาขอความช่วยเหลือต่อมันเป็นระบบคีย์การ์ด
คนนอกไม่สามารถเข้าได้แต่เนี่ยค่ะถ้าจับตัวคนร้ายมาเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า
คนร้ายเข้าทางไหนเพราะว่าหนูอยู่ชั้นสี่
ซึ่งชั้นสี่มันสูงมากพี่แล้วเหตุมันเกิดตอนที่ฝนตกด้วย
แต่จะตกหนักไหมหนูไม่รู้แต่ว่าคนร้ายมาตัวไม่ได้เปียก
โอ้โหคือเชื่อว่าจับคนร้ายไม่ได้เธอนอนไม่หลับแน่
ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะคะนี่คือนี่คือภาพเหตุการณ์
เขาบอกว่าหลังจากก่อเหตุตรงจุดนี้แล้วเนี่ยนะในเวลาใกล้เคียงกัน
ก็ยังไปก่อเหตุในธรรมนองเดียวกันอีก
อันนี้คือภาพที่หอนักศึกษาเอกชนใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
อันนี้กล้องจับภาพเอาไว้ได้เลยนะคะผู้ชายเนี่ยเดินผ่านกล้อง
แล้วปีนขึ้นไปชั้นสองซึ่งเป็นห้องของนักศึกษาหญิงปีสาม
เนี่ยนะคะเราจะเห็นเลยค่ะจากกล้องวงจรปิดนี้
แต่ว่านักศึกษาหญิงคนนี้เธอรู้ตัวแล้วหนีออกมาขอความช่วยเหลือก่อนค่ะ
ก็เลยไม่ต้องเผชิญหน้าเหมือนกับคนแรกนะคะ
คนร้ายถ้าดูจากลักษณะก็ผอมสูงลักษณะเหมือนคนเมายานะคะ
แต่ทรัพย์สินในห้องไม่สูญหายนะคะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน
กับที่ไปก่อเหตุปีนห้องชั้นสี่นั่นแหละนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะรู้ตัวแล้วนะคะว่าเป็นใคร
ทราบว่าหลบหนีไปต่างอำเภอแล้วมีประวัติติดยาเสพติด
ต้องโทษคดียาเสพติดด้วยคาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ
เพื่อความสบายใจของหญิงสาวหน่อยนะคะ